ชายอายุ สี่สิบ ปีนะครับใช้ปืนชิงทรัพย์ธนาคารออมสินที่จังหวัดน่านครับ
วาดเงินไปได้เกือบ สามแสนบาท แต่สุดท้ายหนีไม่รอด
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นั้นช่วยกันสกัดจับเอาไว้ได้ครับ
นายนฤทธิอมาตศักดิ์อายุ สี่สิบ ปี ถูกตำรวจภูธรเมืองน่านจับกุมไว้ได้
หลังก่อเหตุใช้ปืนชิงทรัพย์ที่ธนาคารออมสินสาขาห้างนาราไฮเปอร์มาร์ท
ได้เงินสดกว่า สามแสน บาท โดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ขณะลงมือก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
และระหว่างกำลังหลบหนีมีพลเมืองดีสองคนเห็นเหตุการณ์
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ
เนื่องจากมีภาระหนี้สินจำนวนมากและหาทางออกไม่ได้
จำเป็นต้องใช้เงินจึงตัดสินใจลงมือชิงทรัพย์
ธนาคารออมสินดังกล่าว
นางละอองเต็มยอดอายุ สี่สิบแปด ปี และนายวีรวัฒน์อายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชาย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงอย่างเร่งด่วน

จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางละออง
นั่งพักผ่อนอยู่บริเวณหน้าบ้านของคุณแม่ในตำบลนาโนธ
มีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนเดินเข้ามาหา
แล้วทวงหนี้นางละอองจำนวน สามหมื่น บาท

ทำให้คนร้ายโมโหใช้ปืนขนาดจุดสาม

เข้าที่ข้อมือขวาหนึ่งนัดและช่องท้องหนึ่งนัด
ส่วนนายวีรวัตรเข้ามาช่วยผู้เป็นแม่
จึงถูกยิงบริเวณแข้งด้านขวาบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
จึงรวบรวมพยานหลักฐานส่งสารจังหวัดพัทธลุง
ขออนุมัติหมายจับต่อไป
พลตำรวจโทษธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์
รักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับพลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า

ได้ผู้ต้องหารวม สี่ คนประกอบด้วย
นายพันธวัฒน์แซ่เล่าอายุ ยี่สิบหก ปี
นายป้อแซ่หล่ออายุ สามสิบ ปี
นางสาวสนทยาโฮมวงอายุ สามสิบสอง ปี
และนายทศพลอ่อนศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
พร้อมของกลางเป็นยาบ้ารวมหนึ่งล้านเก้าแสนเมตร
และของกลางอื่นอีกหลายรายการ

ขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อส่งลูกค้าในพื้นที่ชั้นในแต่ไม่รอด
ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ปกครอง
ส่วนที่กำลังร่วมกันจับกลุ่มได้ในที่สุด

อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนคือของกลาง
ที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งส่วนที่กำลังตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ขณะกำลังลำเลียงยาบ้าจากภาคเหนือ
โดยใช้เส้นทางผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จากการสอบสวนนายคันชิตรับสารภาพว่า

ได้ค่าจ้างครั้งละ ห้าแสน บาท
ส่วนนายนัทธวุฒิจะเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
สำรวจว่ามีการตั้งด่านหรือไม่

และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง